คู่แม่ลูกกันบ้างดีกว่านะคะพี่แอนซีเรียมกับน้องนนนี่ไง
โอ้โหบอกเลยว่าคู่แม่ลูกคู่นี้นะไม่ธรรมดา
สวยก็สวยนะคะความสามารถก็เลิศอยู่นะ
มาดูซิล่าสุดเนี่ยปล่อยของอะไรอีกแล้วจ้านี่
ความปังของพี่แอนนั้นนอกจากหุ่นจากหน้าตาแล้ว
ฝีไม้ลายมือการแสดงบอกเลยโอ้โหคุณค่ะ
ดังไกลดังกระฉ่อนไปเลยคุณผู้ชมดูสิดูความสวยดูความอมตะของเธอสิ
เออนะเราเนี่ยไปส่องพี่แจ๊คต้องยกมือไหว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขอให้ห้าสิบแล้วอายุแล้วก็หน้ายังสวยแบบนี้นะคะ
จริงเหรอ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นอย่าไปนับเลิกนับมันไปเลย
อนะคะแล้วยิ่งพอได้เห็นอยู่กับลูกสาวน้องนนนี่บอกเลยว่าเอ๊ะ
นี่คุณแม่หรือว่าพี่สาวหลายคน
เข้าใจว่าเอ๊ะเป็นพี่สาวหรือเปล่า
รูปล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมาในชุดยีนรัดรูปไปเลยจ้ะ

เอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพก

มาดูซิจะเหนียวซับหรือเปล่า

บอกเลยว่าน่ารักมากเลยนะคะ

คุณผู้ชมอันนี้เป็นชุดแบบสีเขียวใช่ไหม

หลังน้องนนนี่เขาก็ดูแลตัวเองดูแลรูป
และอย่างที่บอกนะก็พอมาปั๊กกับลูกสาวคนสวยน้องนนนี่เนี่ย
บวกกับความปังไปอีกลูกสาวเนี่ยก็แซ่บเกินต้าน
คุณผู้ชมดูซะก่อนน้องนนนี่ก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ

ฟิลแบบชุดนอนไม่ได้นอน
โตแล้วโพสต์ได้ทำได้แบบนี้
ก็เชื่อว่านี่แหละคุณแม่ก็อาจจะเป็นคนสแนปสแนปให้นะคะ